คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่ผู้ชายคนหนึ่ง
เขาใช้ชื่อว่าเฮียปออายุห้าสิบสาม

หลงรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแจง
รู้แค่ชื่อจริงคือนางสาวนิพาพร

เขาบอกว่าเขาหลงรักผู้หญิงคนนี้มากแต่ไม่เคยเจอหน้ากันไม่เคยจับมือกัน

คบกันสองปีกว่าไม่เคยเจอกันเลยเหรอคะ
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการเหมือนเป็นฟงเป็นแฟนกันไปขอกันเป็นสามีภรรยา

แจงมีตัวตนใช่ไหม เออเริ่มมีการขอเงิน

เสร็จโอนเงินให้เขาไปเนี่ยคุณผู้ชมสี่ล้านกว่าบาท
ทั้งหมดสองร้อยกว่าครั้ง
นะฮะตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงหกสามเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียใจมากเลย
ตอนนี้มีเงินในกระเป๋าแค่หลักหมื่นบาทบัตรเครดิตก็ไม่มีเงินจ่าย
รถก็ต้องผ่อนบางครั้งก็อยากตาย
ที่มันเจ็บใจคือพอทักไปทวงถามผู้หญิงตอบมาว่า
โง่แล้วโง่อีกจะมาอะไรมากมาย อืม แรง
ตอนนี้เขาบอกว่าต้องไปถึงโรงพักแล้ว
เพราะร้อนใจเหลือเกินเนื่องจากว่าตอนนี้เหลือเงินแค่หมื่นกว่าบาท
กังวลว่าสาวคนนี้จะมีการยักย้ายถ่ายเทโยกเงินไปบัญชีอื่นและจะตรวจสอบไม่ได้
เพราะมารู้ทีหลังว่าตอนนี้ผู้หญิงไปคบกับผู้ชายคนใหม่แล้ว
แล้วที่อ้างว่าพ่อแม่เสียและขอเงินไปก็ไม่เป็นความจริงนะฮะ
พนักงานสอบสวนสพเสาให้บอกว่าคดีนี้ตำรวจยังรวบรวมหลักฐานอยู่
แล้วก็ต้องทำหนังสือขอตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าของบัญชีด้วย
ก่อนจะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามา
ส่วนหลักฐานการโอนเงินที่เอามาแจ้งความเนี่ย
มีการโอนเงินตั้งแต่ช่วงปีหกสองถึงกลางปีหกสาม
ที่นำมาวันนี้สิบหกครั้งจากทั้งหมดสองร้อยกว่าครั้ง
โอนหนักที่สุดก้อนใหญ่สุดคือหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ
เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยสี่ล้านกว่าบาท ถ้า อืม
ด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย

มันต้องตรวจสอบว่าเข้าข่ายความผิดช่อกงหรือเปล่า
หรือคุณเป็นการโอนให้เขาแบบเสน่หาหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นก็มีการแจ้งความในพื้นที่แล้ว
ต้องตามต่อว่าตำรวจจะดำเนินการอย่างไร
รับว่าไม่เคยเจอคนที่โอนเงินให้อีกฝ่ายมากขนาดนี้มาก่อน

คุยแค่ผ่านทางเฟสทางไลน์
แล้วที่สำคัญยังไม่เคยวีดีโอคอลกันด้วย

ถ้าเกิดไม่เคยเจอกันก็อย่าไปโอนให้เขาอะไรกันมากมายขนาดนี้นะ

อย่าฝากความหวังฝากความรักอะไรไว้ที่ใครขนาดนั้นนะคะ